เราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เมื่อวานหน่อยที่
ทางพักเก้าไกลโดยคุณพิธา
ไปขอบคุณชาวชมบุรีกับชาวระยอง
แม่มันมีสีสันด้วยนะ

คุณผู้ชมมันมีสีสันแบบนี้ว่ามีคนหน้าเหมือนพิธาเป๊ะเลย
แล้วสาวก็กรี๊ดตอนแรกคิดว่า

คนเข้าไปขอถ่ายรูปเขาเยอะเลยนะฮะ
แล้วก็ทีนี้หลายคนตะโกน
คุณทิมพิธามาแล้วมาแบบเดิน

สาวกรี๊ดไปขอถ่ายรูปกันใหญ่เลย
อะไรนั่นน่ะที่ขึ้นน่ะแห่มุมพี่เทียมนี่คืออะไร
เขาบอกว่าด้อมส้มนะไปเจอคนคนนี้
เอ้าไม่ใช่พิธาแต่เป็นพิเทียม

มีรูปคุณพิธามาเทียบไหม?

มีคนไปถ่ายรูปเยอะเลยนักข่าวของเราอยู่จุดนั้นพอดี

เข้าไปหาเอาคุณพี่อะไรดี

ค่ะชื่อเขาจริงคือคุณธนาธาน
ชื่อก็คล้ายคล้ายใครบางคนไหมคะ ตอนไปถามตอนไปถามเขา
บอกว่าชื่อธนาครับธนากับ
พิธาก็คล้ายๆกันเลย แต่ชื่อจริงเขาชื่อธนาธร ค่ะชื่อคุณธนาธารนะคะประมูลพงศ์หรือว่าเขาเรียกกันว่าคุณธนาค่ะ
เขาก็พูดกับตัวเองว่าเขาชื่อเล่นชื่อธนาก็ได้

เป็นผู้ช่วยหาเสียงชนบุรีเขตเก้าค่ะ
ก็เดินทางมารอคุณพิธาเหมือนกัน
แต่ความที่มีความละไม้คล้ายคลึงกับคุณพิธา

หรือคุณอาจจะมองด้านข้างมองด้านหลัง

เหมือนแล้วนี่ไงใส่แบบเชิดขาว
ใช่ลักษณะเหมือนล่ะค่ะ

ก็ขอโทษทีนะครับถ้าเกิดว่าเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้
ทุกคนก็คิดว่าเป็นเป็นพี่ทิมเป็นทีมเป็นพี่ทิมพิธานะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้ใช่อยู่แล้ว
ธนาแต่ส่วนมากเขาจะเรียกพี่เทียม
อาจจะแซวกันอะไรอย่างนี้เวลาลงหาเสียงเราเป็นผู้ช่วยหาเสียงอยู่แล้วเงี้ย
ของพรรคก้าวไกล เขตเก้าชลบุรีของเราก็ได้สสยอดชายพึ่งพรนะครับ
ชนะด้วยชนะแบบถล่มทลายด้วยพัทยาก็เปลี่ยนเป็นสีส้มอย่างอย่างแน่นอน
โอ้โหนอกจากหน้าเหมือนคุณพิธาแล้วแต่งตัวคล้ายแล้วทรงผมอะไรคล้ายหมดเลย
หัวใจก็เป็นสีส้มของก้าวไกลอีก เพราะเขาเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้คุณ ใช่
ในชนบุรีที่เขาดูแลอยู่นี่แหละเขาก็เลยมา

พอหลังจากเจอคุณพิเทียมจริงก็พระเอกตัวจริงคุณพิธาก็ตามมาหลังจากนี้
เดี๋ยวคุณหลายคนสาวบอกว่าเปิดวาร์ปให้หน่อยได้ไหม

หน้าคล้ายเลยนะคะคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงนะคะ
ก่อนหน้านี้ในช่วงหาเสียงว่ามีคนคล้ายคุณพิธาด้วยค่ะ
ตอนช่วงหาเสียงเลือกตั้งหนุ่มคนนี้นี่แหละ
เขาบอกอุ้ยเหมือนยังกับแฝดอะทรงผมอะไรก็คล้ายกันด้วย
ใช่ใช่คุณธนาธรนั่นแหละค่ะอ่า
นี่แหละเหมือนไหมคะลองดูเดี๋ยวลองไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
นั่นน่ะสิ แล้วเขาบอกอันนี้ไหม เออ ก้าวสั้น เออ มั่นใจ น้องธนาเทียม ก้าวไกล ก้าวสั้น โอ้โห ธนาเทียมแห่งก้าวสั้น
แต่ว่าธนาธรนี่คือก้าวไกลนะ นะคะธนาธรเจอธนาเทียมกันไปค่ะ ค่ะ
แหมคนไหนตัวจริงตัวปลอมเอาดูไกลๆจริงๆก็เหมือนนะ
คุณธนทรเองยังถึงขั้นเกาหัวเลยนะคะต้องมองแล้วมองอีก
เหมือนกันจังเลยอะอันนี้ค่ะอีกหนึ่งเลยเขาบอกว่า
มีคลิปออกมาใหม่มาแบบครบเซตล่าสุดเลยค่ะ
ธนาเทียม พี่เทียม ช่อเทียม ดูหน่อยค่ะ
โอ้โ หแท็กทีมกันมาเหมือนเลยนะคะ ครับ ครับ